เมียเก่ากับเมียใหม่ตบกันนะ
แล้วฝ่ายชายเป็นถึงอดีตทหารคนหนึ่ง

พอ พอครับพอพอพอ

มีคนร้องกรีดช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้นะฮะ
ตำรวจก็ต้องจับสองฝ่ายแยกออกจากกัน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ลานจอดรถของโรงพักเมืองขอนแก่น

ให้ผู้หญิงสองฝ่ายเมียเก่ากับเมียใหม่

ก่อนหน้านี้หนึ่งวันทั้งคู่เพิ่งมีเรื่องตบตีกันมาก่อน

ยุติความขัดแย้ง เมียตบกัน แต่มาถึงปรากฏว่ายังไม่ทันเข้าไปเคลียร์เลยตบกันอีกรอบหนึ่ง เมียเก่าเมียใหม่เห็นหน้ากันตบกันอีกรอบหนึ่งนะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเมียเก่าของทหารนายเนี่ยนะมากับ อันนี้คือเมียตบกัน อ่า
แม่ของเธอแล้วก็มากับสามีใหม่
มีสามีใหม่แล้วนะนะฮะซึ่งในสภาพ
บาดเจ็บทั้งตัวเลยครับแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยตั้งใจจะไปไก่เกลี่ย
พูดคุยกันกับเมียใหม่แล้วก็อดีตสามีของเขา
แต่พอไปถึงเนี่ยคู่กรณีอยู่กับ
อดีตสามีของเขาแล้วพร้อมกับ
แม่แล้วก็พี่สาวของฝ่ายสามีก็มาด้วย
รออยู่ก่อนแล้วฝั่งเธอเองก็พาสามีใหม่ไปด้วย
แล้วก็แม่ก็ไปโดยอุ้ม
ลูกสาวของเธอวัยสองขวบไว้ในอ้อมกอด

ฝ่ายของอดีตสามีปรีเข้ามารุมทำร้ายร่างกายเธอก่อนเลย
พร้อมกับแย่งลูกสาววัยสองขวบไปด้วยเอาไปฟังเสียงของเธอหน่อย เปิดประตูลงปุ๊บทุกคนวิ่งเข้าหาใครหามันเลยเหมือนเหมือนแฟนใหม่ที่เป็นทหารนะก็วิ่งปรี่เข้ามาหาหนูไอ้แม่ยายไอ้แม่ยายไอ้ทหารนะก็วิ่งปรี่เข้ามาหาแม่หนูไอ้ที่เป็นทหารนะก็วิ่งเข้ามาเอาลูกแล้วก็วิ่งมาใส่นี่เลยเหมือนทุกคนมีการมาร์กจุดไว้เลยว่าใครจะเข้าหา

มีนะฮะนอกจากนี้ฝ่ายอดีตสามี

จึงเดินทางไปแจ้งความกับตำรวจ

ลูกกลับมาดีกว่านะฮะเรื่องของคดีตำรวจสพ.
เมืองขอนแก่นบอกว่าต้องแยกกันเป็นสองเรื่อง
กายกันโดยได้แจ้งข้อหากับทั้งสองฝ่ายไปแล้วนะฮะ
ที่เป็นฝ่ายผิดเนี่ยส่วนสิบโทพานุวัฒน์ทหารที่เป็นอดีตสามีของ
ผู้หญิงคนที่ถูกตบเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
เพราะว่าในคลิปเนี่ยไม่ได้ร่วมตบตีด้วยนะต้องรอรวบรวมหลักฐานซะก่อนนะ
ได้ไปแจ้งความกรณีที่ลูกสาวหายไป
ก็จะมีการนัดทั้งสองฝ่ายมาคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ถ้าตกลงกันได้ก็ว่ากันไป
แต่ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็จะเข้าสู่กระบวนการ
เรื่องของคดีความครอบครัวกันต่อไป
อันนี้เป็นเรื่องราวของครอบครัวกันสองฝ่ายที่เลิกแล้ว
แต่ยังไม่ยอมจบกันนะครับ